เขาก็มีการร่วมกันสืบสารวัฒนธรรมประเพ

เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กตั้งแต่ในวัยอนุบาลเลยนะคะ

เด็กน้องเนี่ยก็เลยแต่งตัวด้วยชุดไทยแบบโบราณค่ะ

เวลาเด็กใส่ชุดไทยนี่น่ารักนะ
คุณดูสิไปกันที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ที่นี่นะคะคณะครูและนักเรียนระดับอนุบาลพร้อมใจกันเลย
นี่จัดเต็มเลยใส่ชุดไทยโบราณสวยมาก
หลากหลายสีสันรูปแบบกันไปนะคะ
ใช้คำว่าตะมุตะมิได้ไหม
น่ารักตะมุตะมิจังเลยนี่เขามาร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่า
สาธิตอนุบาลสืบสารประเพณีลอยกระทงนะคะ

ในทุกช่วงประเพณีสำคัญของไทยเลย
อย่างเดือนนี้ก็คือประเพณีลอยกระทงนั่นเอง
ก็จะมีน้องหนูชั้นอนุบาล
พร้อมกับผู้ปกครองและก็คณะครูรวมกว่าสามร้อยคนครับ
ร่วมกันถือกระทงที่ประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุธรรมชาติ

เขามีสอนให้เด็กทำกระทงด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณครูเขาจะให้เด็กหัดทำกระทงด้วยตัวเอง
ร่วมกันมีส่วนร่วมจะได้รู้ว่าวิธีการทำกระทงเป็นแบบไหน
รู้จักวิธีการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ
แล้วเขาก็เดินขบวนมาจากหน้าโรงเรียนเลยมาที่ริมบึงศรีฐาน
มาที่บริเวณริมบึงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละ
แล้วก็นำกระทงที่ทำเองมาลอยภายในบึง
เป็นการสืบสารขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทยด้วยบรรยากาศเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะน่ารักอบอุ่นแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
คือกิจกรรมนี้จะทำให้เด็กได้เรียนรู้ความสำคัญของประเพณีรอยกระทง
ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
แล้วเรารอยกระทงกันเนี่ยเพื่ออะไร
บางคนบอกว่าลอยกระทงเพื่ออะไรต้องพาแฟนไปลอยกระทงหรือเปล่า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
แต่ว่าการลอยกระทงจริงแล้วก็คือการขอขมาต่อพระแม่คงคา
ต่อสิ่งต่างลอยทุกข์ลอยโศกให้มันหมดไป
เราดื่มเรากินเราใช้แม่ฮงคามาตลอดนะ
ถึงเวลาหนึ่งปีเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ในการขอขอบพระคุณด้วย